คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่จังหวัดเลยมีอุบัติเหตุรถกระบะหลุดโค้งชนต้นไม้
แล้วไปพุ่งชนร้านข้าวต้มจนรถพังยับเยินทั้งคัน
มีผู้บาดเจ็บหกคนนะครับ
ในจำนวนนี้อาการสาหัสสองคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะหลุดโค้งชนต้นไม้ พุ่งเข้าร้านข้าวต้มริมถนนด่านซ้ายภูเรืออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยทำให้รถพังยับเยินทั้งคัน ส่วนหัวและกระบะหวิดขาดออกจากกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บ หก คน
จำนวนนี้อาการสาหัสสองคนกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บทั้งหมด

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนน

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์ในพื้นที่บ้านหนองกระสังหมู่ห้า
ตำบลหนองผักแผ่นอำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะเสียหลักตกข้างทางพังยับเยินทั้งคัน
คนขับได้รับบาดเจ็บติดคาซากรถกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
อกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ถูกชนพังยับเยินสามคัน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพและบาดเจ็บสาหัสอีกสามคน
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะขับมาตามเส้นทางปกติพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์ทั้งสามคันขี่แข่งกันมาด้วยความเร็ว
ก่อนที่รถคันหนึ่งจะเฉียวชนกับรถกระบะ
แล้วเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์อีกสองคันจนล้มลง
กระเด็นไปคนละทิศละทางทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ตำรวจสพชาเชิงเซาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถกระบะชนรถจักรยานยนต์บนถนนสายฉะเชิงเซาพนัสนิคม
ที่เกิดเหตุพบนางพรอายุสามสิบเจ็ดปีชาวลาว
คนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน

พบรถจักรยานยนต์ตกอยู่ในป่าย่าข้างทาง

ส่วนรถกระบะคู่กรณีขับหลบหนีไป
ตร ตรวจสอบพบว่าล้อหน้าซ้ายหลุด
ด้านหน้ารถมีร่องรอยเฉียวชนกระจกแตก
จากการสอบสวนทราบว่านายนิยมแดงศรีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี

แล้วชนกับรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ที่กำลังรอเลี้ยวเข้าซอยอยู่กลางถนนอย่างจัง
จนล้อหลุดกระเด็นไปหวิดโดนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน

ก่อนที่นายนิยมจะเร่งเครื่องขับหลบหนีไป
ขณะที่นายนิยมคนขับรถกระบะยอมรับว่า
ถนนมืดทำให้มองไม่เห็นรถจักรยานยนต์

ด้วยความตกใจจึงขับรถหนีไปตั้งสติ
ก่อนจะถูกตำรวจตามจับกลุ่มได้